ส่วนต่างจังหวัดตอนนี้หลายจังหวัดก็มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่และงดงามนะครับ
โดยเฉพาะที่สงขลานะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติร่วมเล่นน้ำสงกรานต์หาดใหญ่กันอย่างคึกคักสนุกสนานทีเดียวนะครับ
นี่คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาวมาเลเซีย แล้วก็ชาวสิงคโปร์ที่มาเล่นสาดน้ำสงกรานต์
นอกจากนี้ยังมีปาร์ตี้โฟมสร้างสีสันให้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วย
ต่อกันที่วัดใหม่เมืองจันทบุรีครับ
มีการจัดงานประเพณีสงครานปีที่ ห้าสิบเอ็ด
โดยนายวิทูรัฐศรีงาม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
เทน้ำพึ่งบริสุทธิ์ลงกระทะและจุดไฟเตากวนข้าวทิพย์
หรือข้าวมธุปรายาตก่อนให้เด็กสาวพรหมจันทร์จากโรงเรียนขลุงรัชดาพิเศษ
ทำหน้าที่กวนข้าวทิพย์แจกให้ประชาชนที่มาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีมีงานสืบสารประเพณีสงกรานเปิดตำนานถนนข้าวแช่

มีงานก็มีขบวนแห่หางหงทงตะขาบขบวนประเพณีลูกหนูขบวนแตรวง
การแสดงวัฒนธรรมไทยบรามัน การส่งน้ำพระพุทธรูป พระพุทธอภัยสมังคีครับ
แล้วก็การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและรดน้ำดำหัวนายสุรชัยขันอาสา
ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีตามประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ไปดูกันต่อที่จังหวัดสุราชธานีนะครับประชาชนในพื้นที่
รวมทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนมากร่วมกันเล่นอุโมงน้ำความยาวประมาณแปดสิบเมตร
กันอย่างสนุกสนานนะครับในช่วงค่ำคืนแบบนี้
บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีครับช่วงสะพานนฤทธิ์ที่ทางเทศบาลสุราธานี
ได้จัดจุดเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอย่างรื่นเริงขึ้นภายใต้ชื่อเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์พรมไม่สาดครับ
สำหรับในช่วงเช้าของวันที่สิบสามก็จะมีการเป็นสถานที่ทำบุญตักบาทด้วย
รวมทั้งเป็นจุดรวมของขบวนนางสงกรานและจุดเล่นน้ำ
คาดว่าจะมีประชาชนเรือนหมื่นมาร่วมงานกิจกรรมนี้กันอย่างคึกคักมากทีเดียวครับ